แก้บนกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่นี่ชาวบ้านเขาไปแก้บนกับเจ้าแม่ย่าตะเคียนทองที่วัดวังใหญ่
หลังจากที่ได้โชคได้ลาบใหญ่ไปค่ะ ประชาชนคนดวงดีนี่แหละค่ะ
ยังคงเดินทางมาแก้บนแล้วก็มากราบไหว้แม่ย่าตะเคียนทองที่วัดวังใหญ่ค่ะ
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
หลังจากที่เขาถูกลอตเตอรี่ไปโดยคนที่ได้รับโชคเนี่ยก็จะนำชุดสบายสีขาว
เข้ามากราบไหว้มาแก้บนแม่ตะเคียนทองกันเยอะมากเลยนะคะ
นางจำนงเกิดทวีผู้ใหญ่บ้านที่หมู่หนึ่งตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงเนี่ยก็บอกว่า
คนที่ได้รับโชคจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกเยอะนะคะ
ทั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวและยังถูกรางวัลที่ห้าอีกด้วย
แล้วทุกคนเนี่ยล้วนได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจากต้นตะเคียนทอง
อ่าแล้วบางคนเนี่ยก็ได้จากการที่มาร่วมงานบวงสวงที่จัดขึ้นนี่แหละ
ได้มากได้น้อยอะไรต่างว่ากันไปทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วย
อยู่ที่ความเชื่อของใครของมันด้วยสำหรับตะเคียนยักษ์ที่วัดวังใหญ่เนี่ย
มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปีเลยนะใหญ่เก่าแก่แล้วขาวมากจริงนะคะ
ขนาดลำต้นเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเกือบสองเมตรค่ะยาวสี่สิบแปดเมตร
ซึ่งทางคณะกรรมการของวัดก็ได้มีมาตรการจัดจุดคัดกรองเอาไว้
ตรงบริเวณทางเข้าที่จะไปกราบไหว้แม่ย่าตะเคียนทองค่ะ และกำชับอันนี้สำคัญนะ
กำชับว่าให้ประชาชนทุกคนที่เดินทางมากำลังจะเดินทางไป
หรือไปถึงแล้วสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนด้วยนะคะ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ไปร่วมงานเขาถูกหมดนะ

เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ